ขณะที่ทางการไต้หวันตอนนี้ก็เตรียมความพร้อม

ที่จะพัดขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของเกาะในวันพรุ่งนี้
คาดว่าจะส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ลมกระโชกแรง
ในพื้นที่ทางตอนใต้แล้วก็ตะวันออกของเกาะ
กรมอุตุนิยมวิทยาของไต้หวันรายงานนะครับ
เมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย

อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกห่างออกไป
กิโลเมตรทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไต้หวัน
แล้วก็จะขึ้นฝั่งบริเวณคาบสมุทรเฮงชุนในวันพรุ่งนี้
โดยในตอนนี้ชาวเมืองไถตรงซึ่งเคยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง
อิทธิพลของพายุเนพาตักเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
ก็กำลังเร่งบรรจุทรายลงในกระสอบ
สำหรับวางแนวป้องกันน้ำท่วมอย่างเต็มที่
ขณะที่เจ้าหน้าที่ไต้หวันก็เร่งอพยพนักท่องเที่ยวราว พันแปดร้อย คน
ออกจากเกาะนอกชายฝั่งไปยังพื้นที่ปลอดภัย
พร้อมส่งกำลังทหาร สามหมื่นสามพัน นาย
เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
จากนี้ยังมีคำสั่งปิดสำนักงานและสถานศึกษาหลายแห่งบนเกาะออคิด
ชาวประมงจำนวนมากงดนำเรือออกจากฝั่ง
จากว่าคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรง
งดให้บริการเรือเฟอรี่ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญบนเกาะสองแห่ง
เช่นเดียวกันกับบริการรถไฟในเมืองฮวาเหลียน
ที่ยกเลิกให้บริการไปก่อนเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ทั้งนี้ซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกดังกล่าวยังมีแนวโน้มว่าจะส่งผลกระทบ
ต่อการจราจรของประชาชนที่จะเดินทางไปเฉลิมฉลอง
ในช่วงวันหยุดยาว สี่ วันของเทศกาลไหว้พระจันทร์
ซึ่งจะเริ่มขึ้นในวันพระรหัสสบดีที่จะถึงนี้
แต่ก็คาดว่าประชาชนในกรุงไทเปที่อยู่ทางตอนเหนือของเกาะไต้หวัน
จะไม่ได้รับผลกระทบอย่างเต็มที่จากพายุลูกนี้
โดยพายุไต้ฝุ่นเมอรันตีจะมุ่งหน้าออกจากไต้หวันในวันพระหัสบดี
เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในมณฑลฝูเจี้ยนทางตอนใต้ของจีนต่อไปครับ